คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
เมาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนกลับบ้าน
ระหว่างทางไปชนกับรถกระบะขนหมูนะครับ
ทำให้ตกกระเด็นลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.เวฬุวันเข้าช่วยเหลือนายดำเนินโสบุญมาอายุ สี่สิบห้า ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บ นอนอยู่กลางถนนมิตรภาพ ใกล้กับจุดกลับ

พบรถกระบะขนหมูยี่สิบตัวจอดอยู่

โดยมีคนขับยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
จากการสอบสวนพี่ชายของผู้บาดเจ็บทราบว่า

ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปตามถนนเพื่อกลับบ้าน

เลี้ยวตัดหน้ารถขนหมูอย่างกระชั้นชิด
เพื่อจะกลับรถจึงถูกชนจนได้รับบาดเจ็บ

ก่อนจะนัดมาสอบปากคำอีกครั้ง
ที่จังหวัดพัทธลุงกู้ภัยช่วยกันนำศพของนางจำรูนสูตรสวัสดิ์

แม่ค้าตลาดนัดขึ้นมาจากคูน้ำ
ริมถนนสายบ้านสวนควนกุฎ
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
หลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักตกลงไปในคูน้ำเสียชีวิต
ตำรวจสพเมืองพัทธรุงสอบสวนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนางจำรวนขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
เพื่อจะนำปลาไปขายที่ตลาดนัดบ้านสวนในตำบลควนมะพร้าว

มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิด
เพื่อจะเข้าปั๊มน้ำมันจึงชนกันอย่างจัง
ทำให้รถของนางจำรุนเสียหลักพุ่งไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
แล้วตกลงคูน้ำข้างทางได้รับบาดเจ็บขาขวาหักหน้าจมอยู่ในโครน
ทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ขณะที่คู่กรณีไม่ได้รับบาดเจ็บรีบขี่รถหลบหนีไปทันที
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดอุทัยธานีตำรวจสพบ้านไร่
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนหูช้างบ้านไก่ดิ้น
ในพื้นที่ตะบนหูช้างอำเภอบ้านไร่
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูพลิกตะแคงอยู่ในป่ากระถิ่นข้างทาง
ภายในรถพบผู้เสียชีวิตติดภายในหนึ่งศพ
กู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูรถนำศพออกมา
ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารพบว่าผู้เสียชีวิตคือ
สอบสวนภรรยาผู้เสียชีวิตทราบว่า
นายดนุสรทำงานอยู่ที่โรงน้ำตาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งคืนที่ผ่านมาได้ออกจากบ้านแต่ไม่รู้ว่าไปไหน
กระทั่งได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่
ว่าสามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

รถบรรทุกทำแผ่นไม้อัดกว่า สองพัน แผ่น
ลนขวางถนนช่วงทางโค้งแยกนพวงศ์

ในพื้นที่ตะบนหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้ว

ก่อนเกิดเหตุขนแผ่นไม้อัดมาจากโรงงาน
จังหวัดสระบุรีเพื่อจะนำไปส่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
บังคับรถไม่อยู่จึงเสียหลักไปชนกับที่กั้นถนน
ทำให้แผ่นไม้อัดที่บรรทุกมาเต็มคัน

ขับแซงรถบรรทุกแล้วย้อนสวนเลนเข้ามา

หลังจากรถแท็กซี่คันนี้เบี่ยงกลับเข้าเลน
แทนที่จะเอ่ยคำขอโทษกับการกระทำของตนเอง
กลับถามหาน้ำใจจากเจ้าของคลิปอย่างหน้าตาเฉย
เพื่อชี้ให้เห็นพฤติกรรมของคนขับรถแท็กซี่คันนี้
ซึ่งสังคมออนไลน์ต่างวิภาควิจารณ์การกระทำดังกล่าว
พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบ
เพราะนอกจากจะทำผิดกฎจราจรแล้ว
ยังสุ่มเสี่ยงก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกด้วย